ได้ฟังแบบนี้แล้ว แล้วเห็นแต่แต่เรื่องบิ๊กโจ๊ก เรื่องบิ๊กโจ๊กนี่จะยังไงต่อวันนี้วันอังคาร
วันพฤหัสนี้ที่บอกว่าจะมี big surprise จากทนายอนัญชัยออกมาเอ๊ะมันคืออะไร
แต่ที่แน่ๆเนี่ยคือบิ๊กโจ๊กไปบอกทนายอนันต์ชัยนะ เหมือนมีใบสั่งปริศนาให้เบรกเรื่องนี้
ทนายอนัญชัยก็พยายามถามแหละว่าคือใครพี่ไม่ต้องรู้หรอกบิ๊กโจ๊กบอกแบบนั้นนะคะ
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ต้องวิเคราะห์กันในขีดเส้นใต้เมืองไทยกับอาจารย์สุภาพค่ะ
ครับ สวัสดีครับ คุณบุ๊คคุณน้ำแข็งคุณขวัญครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
เหมือนมวยจบ แต่ว่าพี่เลี้ยงกับกองเชียร์ยังไม่จบ
เหมือนฟุตบอลเตะกันเสร็จ เดินเข้าห้องพักแล้วแต่แฟนคลับ กองเชียร์ก็ยังไม่จบ
ผมกำลังพูดเรื่องในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ในช่วงหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมา
แล้วมันก็เป็นการเป็นข่าวใหญ่โต
มันก็กลายเป็นหัวข่าวที่ว่า มือมืดโทรสั่งเบรกคดีบิ๊กโจ๊ก

มันก็กลายเป็นข่าวว่า เป็นที่มาของภาพที่บิ๊กโจ๊ก
เข้าพบ บิ๊กต่อ แล้วยืนกอดเอวถ่ายรูปร่วมกันเมื่อสองวันก่อน
อันนี้ถือว่าเป็นภาพที่หักมุมหักอารมณ์

ตามข่าว แล้วที่เปรียบเทียบว่าพี่เลี้ยงกองเชียร์ ไม่ยอมจบ
มันอยู่ตรงนี้ทนายอนันตชัยแฉแหลก
โวมีบิ๊กเซอร์ไพรส์ วันที่ห้าตุลา นี่วันนี้วันที่สามมะรืนนี้แล้ว
แล้วยกวลีมาเปรียบเปรยว่าเด็ดดอกไม้ดอกเดียวสะเทือนถึงดวงดาว
รายละเอียดความหมายโดยสรุปก็คืออย่างนี้
ว่าเราถอนคดีกันดีไหม
ตนก็ตอบกลับว่ามันจะถอนได้ยังไง
เพราะว่ามีลูกน้องอีกแปดรายที่ถูกดำเนินคดีและถูกกลั่นแกล้งอยู่

ตอนนี้เรากำลังรบกันอยู่ยังไม่ถึงไหนจู่ๆจะมีคนมาสั่ง มันคงไม่ได้
ทีนี้พอผมถามว่าใครสั่งบิ๊กโจ๊กบอกว่า อย่ารู้เลย
แล้วตนก็บอกไปว่าไม่เป็นไรอย่างนั้นพี่ทำต่อพี่ในหมายถึงทนายความ
พี่ทำของพี่ต่อก็แล้วกัน ส่วนของพี่แต่ถ้าน้องคิดว่าพี่ไม่สามารถทำคดีต่อได้
ก็ให้น้องถอน ถ้าให้พี่หยุดพี่ไม่หยุด เพราะตอนนี้มันกำลังรบกันอยู่
เปรียบเทียบเลยนะ มาเปลี่ยนม้ากลางศึกนี่มันไม่ได้
รบอย่างนี้มันไม่ชนะไม่ใช่ว่าเราดันทุลังแต่เราดูสถานการณ์แล้ว
นี่สิ่งที่ทนายบอกกับบิ๊กโจ๊ก แล้วก็บอกว่าตอนนี้ฝุ่นมันยังตลบ

บิ๊กโจ๊กและน้องๆยังอยู่ในสนามรบ
มันยังมีอาการเป็นตายเท่ากันอยู่
เรายังไม่รู้เลยว่าเราจะออกจากสนามรบเมื่อไหร่
ตนอึดอัดจึงโพสต์เรื่อง ยิงธนูไปในเฟซบุ๊กว่า
ขณะที่พี่รบ ที่เราได้เปรียบอยู่อยู่อยู่มาสั่งเบรกพี่พี่คงทำไม่ได้
ส่วนบิ๊กโจ๊กจะหยุดหรือไม่ก็เรื่องของเขา
เว้นแต่เขาจะถอนตนออกจากการเป็นทนายความ
นี่ ที่ทนายความบอกกับนักข่าวเมื่อวาน
แล้วตรงไหนล่ะที่บอกว่ามีบิ๊กเซอร์ไพรส์
ตอนนี้เอกสารเสร็จเรียบร้อยแล้วเรื่องบิ๊กเซอร์ไพรส์
ขอให้รอดูวันที่ห้า ตุลา
แต่ว่าถ้าก่อนวันที่ห้าตุลาผลตำรวจสุรเชษฐ์ถอน
ถอนตนเองออกจากการเป็นทนายความ
ถือว่ายุติทุกอย่าง
แต่ล่าสุด คุยกับบิ๊กโจ๊ก เขาบอกว่าเขาไม่ถอนแน่นอน
ตนก็ตรงไปตรงมาใครจะถอนตนไม่สนใจจะไม่แคร์

คนนั้นคนนี้ตนไม่ใช่ทนายแบบนั้นนี่ เอาละสิครับ
นี่เสมือนการปล่อยยักษ์ออกจากขวด แล้วจะเรียกยักษ์ลงขวดใหม่
มันจะลงได้ไหมล่ะ มันจะตื่นเต้นตรงนี้
ส่วนเรื่องบิ๊กเซอร์ไพรส์ที่จะเปิดเผยต่อสาธารณชนเนี่ย
ทนายอนันตชัยบอกว่าอย่ารู้เลยเดี๋ยวก็ช็อกนี่ เดี๋ยวก็ช็อก
เพราะย้ำว่าเรื่องนี้จะกระเทือนไปถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยตรง
หลักฐานชิ้นนี้ตรงกับหลักฐานชิ้นนี้สำคัญ
นี่ก็ขู่ไว้อย่างนี้ อะไรล่ะครับที่เปิดเผยและสะเทือนไปถึง
สำนักงานตำรวจแห่งชาติ เดาได้เลย
มันก็เป็นเรื่องผลประโยชน์เรื่องสวยเรื่องการได้รับเงินใคร
ได้รับเงินจากใครอะไรต่ออะไรต่างมันก็จะต้องมารูปนี้
ทนายเขาจึงบอกว่านี่เด็ดดอกไม้ดอกเดียวจะสะเทือนถึงดวงดาว
นี่คือเรื่องที่ต้องน่ารุ้นและตามต่อ ในมุมของทนายอนันตชัย
อยากจะให้ฟังคำพูดของพลเอกต่อศักดิ์
ที่พูดถึงภาพที่พลเอกสุรเชษฐ์เข้าพบ
แล้วมีภาพโอดไหลโอบไหลกอดคอกันเนี่ยเอาภาพมาให้ดูอีกทีหนึ่ง
พลเอกต่อศักดิ์บอกว่าผมได้เรียกมาคุยว่า มันเรื่องอะไร
ผมรับนโยบายจากนายกมาด้วยอยากเห็นสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ไม่ใช่ภาพผู้บังคับบัญชาทะเลาะกัน
แล้วเด็กมันจะมีกำลังใจได้ยังไง เราไม่ได้ทะเลาะกัน
จริงแล้วเราไม่ทะเลาะกันด้วยซ้ำกันด้วยซ้ำไปแต่คนมันมองอย่างนั้น
มีคนไม่หวังดีเสี้ยมหรือเปล่า เชื่อว่าทุกอย่างจะจบลงด้วยการพูดคุย
มันเป็นจังหวะที่คดีต่างๆพรั่งพรูมาในช่วงนี้
คนจับโน่นโยนนี่โยงนี่ภาพคู่แบบนี้มันสร้างกันไม่ได้
ถ้าคนทะเลาะกันเรียกมาผมก็ไม่ไปนายกก็ไม่ได้สั่งให้ไปดีกัน
ชีวิตผมเคยบอกโจ๊กไว้เสมอว่า โจ๊ก ถ้าขาดจากพี่ไปแล้วเนี่ย
เองจะหาคนที่จริงใจกับเองแบบพี่ไม่ได้
ผมเป็นคนจริงใจผมไม่มีเล่ห์เหลี่ยม กระสุนไม่เคยยิงใครข้างหลัง

ทุกอย่างมันต้องแก้ที่ต้นเหตุเวลามีอะไรเข้ามาในชีวิตต้องมีสติ
ที่ผมไปปฏิบัติธรรม ทำให้ครองสติได้
แต่ปัญหาแก้ปัญหาด้วยปัญญา แต่ถ้าขาดสติจะแก้ปัญหาด้วยอารมณ์
ที่มีปัญหาทุกวันนี้เพราะแก้ปัญหากันด้วยอารมณ์

ผมเนี่ยโดนอะไรมาเยอะแต่ผมนิ่ง
เวลาไม่มีปากให้เวลาเป็นตัวเล่าดีกว่า
นี่ สำหรับพลตำรวจต่อศักดิ์
ซึ่งผมคิดว่า หนึ่งปีที่เหลือเนี่ยท่านต้องทำงานหนัก
เพราะเห็นวันก่อนท่านก็นับนับถอยหลัง
ว่าวันนี้เหลือเวลาอีกสามร้อยหกสิบสามวัน
พรุ่งนี้ก็เหลือเวลาอีกสามร้อยหกสิบสองวัน
รืนนี้ก็เหลือเวลาอีกสามร้อยหกสิบเอ็ดวัน นับถอยหลังเพื่อจะทำงาน ให้ทันในสิ่งที่ตั้งใจไว้
ก็แปลว่าท่านรู้ว่าท่านมีเวลาสามร้อยหกสิบห้าวัน นี่ผ่านไปแล้ว สามสี่ วัน
วันที่เหลือ มันทำอะไรไม่ได้มากหรอกครับ แต่ถ้าตั้งใจจะทำเนี่ยขอฝากท่านไว้หนึ่งเรื่อง
ให้เร่งแก้ปัญหามะเร็งร้ายในวงการตำรวจ เรื่องการโยกย้ายแต่งตั้ง เรื่องการซื้อขายตำแหน่ง
ที่มันเป็นมะเร็งร้ายนำไปสู่การเก็บสวย คุ้มครองสิ่งผิดกฎหมาย
เพื่อจะหาเงินหาผลประโยชน์มาซื้อขายตำแหน่ง
แก้ปัญหานี้ให้ได้เรื่องเดียวเรื่องอื่น ไม่เป็นไร นี่เรื่องหลัก

เรื่องของพนักงานสอบสวน พนักงานสอบสวนที่อยู่บนโรงพักทวนตอนนี้
อยู่ในภาวะวิกฤตท่านก็ต้องทราบดี
หลายปีแล้วเรื้อรัง คนไม่พอตำรวจที่จบใหม่
เลือกไปอยู่สายอื่นไม่มีใครมาอยู่สายสอบสวน
คนที่อยู่สายสอบสวนอยู่แล้วใครมีที่ไปจะไปอยู่สายอื่นหนีกันไปหมด
สุดท้ายสายสอบสวนที่อยู่บนโรงพัก
ล้นมือ ทำงานด้วยความเครียด
งานเต็มมือ แล้วมันยังไง
มันก็ส่งผลต่อกระบวนการยุติธรรมเบื้องต้น
เพราะงานสอบสวนเป็นเรื่องหลักของการกระบวนการยุติธรรม
แล้วถ้าพนักงานสอบสวนทำงานในสภาวะสังกตายเครียดเหนื่อย

มันก็ส่งผลต่อประชาชน ที่มีคดีความกัน
ฉะนั้น เรื่องพนักงานสอบสวน เป็นเรื่องใหญ่
รอบปีที่ผ่านมาพนักงานสอบสวนฆ่าตัวตายไป
เราก็ได้ยินเป็นระยะระยะ
ทั้งหมดนี้ ฝากผบตรคนใหม่
จากวันนี้ไปเหลือเวลาสามร้อยหกสิบสองวัน

แก้เรื่องใหญ่สองเรื่องให้ได้
แล้วจะเป็นคุณูปการกับวงการตำรวจ
นี่คือขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้ครับ